โอ้โหเมื่อวานมีเรื่องฮือฮาหลังจากที่ออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผมรายงานสดอยู่ที่กองสลากเนี่ยโอ้โห
นี่ไงดิฉันน่ะรอดูมากเลยนะ
สีหน้าที่คุณแบบรายงานสดแล้วก็สัมภาษณ์ตอนหลัง
บรรยากาศข้างในห้องนั้นคนเขาฮือกันไหม
คนเขาฮือฮะว่ารางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนเมื่อวานนี้
มันไปคล้ายกับรางวัลที่หนึ่งของงวดก่อนหน้านี้
ที่ ออก ตัวเดียวเท่านั้นที่มันแตกต่างกันและเป็นตัวเดียวที่มันสามารถพลิกกลับหัว

คุณผู้ชมฮะต้องบอกก่อนเมื่อวานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกมา
รางวัลที่หนึ่งนะก็คือ
หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หก ออดออดเก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หก ออดออดนี่คุณผู้ชมพอออกปุ๊บนะ
บรรดาคอตัวเลขเนี่ยฮือฮากันยกใหญ่เลยนะฮะ
คิดดูสิบอกข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราส่งมา
ตายทำไมมันเหมือนงวดปีที่แล้วงวดเดือนที่แล้วเลย
ตุลาคมนะครับคือออก หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ หก

หกกับเก้าเนี่ยแค่ต่างกันเท่านั้นเองนะครับ
ทีนี้หลายคนบอกโอ้โห มันเป็นไปได้เหรอ

อันนี้มันเป็นคำถามนะที่ทุกคนก็แบบอยากรู้ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ย
มันมี เหตุการณ์มันเป็นล็อกเลิกอะไร จริงเห รอหก หนึ่งสามหนึ่
เลขซ้ำห้าตัวต่างแค่ตัวเดียวเอง

นี่คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชม
ส่ง ความคิดเห็นมาหน่อย ว่ามันจะเป็นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเล
ทีนี้ฮะเรากริ้งกร้างทันทีนะฮะ
พูดคุยกับโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
เป็นบอร์ดของกองสลากนะครับก็คืออาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยเนี่ย
ออกมายืนยันกับทีมข่าวของเราบอกว่าผลรางวัลที่หนึ่งที่ออกมานั้น

งงวดคล้ายกันต่างกันแค่ตัวเลขตัวแรกเท่านั้นเองนะฮะ
ซึ่งหากมองหลักวิทยาศาสตร์ตัวเลขที่จะเกี่ยวกับหลักความน่าจะเป็น
และสถิตินั่นหมายความว่าการที่ผลรางวัลออกมาในงวดหนึ่งพฤศจิกายน
และมีความเกือบเหมือนกับงวดที่แล้วเนี่ย
พูดถึงเรื่องของโอกาสกันก่อนที่จะเป็นไปได้นะ
ยังไงรู้ไหมคุณหนึ่งในหมื่นล้านฮะ
ที่เลขจะออกมาเหมือนกันถึงห้าตัว
คุณผู้ชมมันเหมือนกับเลขท้ายสองตัวคุณ

แต่เนี่ยพอรางวัลที่หนึ่งมีหกหลักใช่ไหม อืม
เขาเรียกหนึ่งในหมื่นล้านเท่านั้นเองที่ห้าตัวมันจะเหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้คือสำหรับห้าตัวนะ
แต่ถ้าเกิดว่าสำหรับเหมือนกันหกตัวเลยเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้อะ
คุณผู้ชม มันเป็นไปได้แต่มันคือหนึ่งในล้านล้าน มันเป็นไปได้นะ โอ้โห
หนึ่งในล้านล้านคือเราต้องหมุนเลขต้องออกสลากกันเป็นล้านล้านครั้งนะ
มันถึงจะมาเป๊ะกันพอดี อยู่ถึงหรือเปล่าก่อน
อนนั้นดิฉันจะอยู่ถึงหรือเปล่า เอออาจารย์ธนวัฒน์ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนี้
ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์นะและกองสลากเนี่ยออกรางวัลเป็นไปด้วยความโปร่งใส
เพราะช่วงที่ออกรางวัลนั้นจะมีทั้งกรรมการ ประธานกรรมการการถ่ายทอดสดผ่านทีวี
ไทยรัฐทีวีต้องถ่ายทอดนะคุณ ผมก็เป็นสอง สองลูกตาเนี่ย ที่เห็นการออกสลาก คุณ ผู้ชม ใช่ค่ะอ่า ค่ะ
เมื่อวานนี้หลายคนในโซเชียลนะคุณซีซีวัตรโอ้โหบอกว่าเฮ้ยเป็นไปได้เหรออีหยังวะนี่อีหยังวะ
เป็นไปได้เหรอเก้าหนึ่งสามกับหกหนึ่งสามต่างกันนิดเดียวเอง
คุณซีซีวัดออกมาโพสต์นะฮะ
อันนี้ที่อาจารย์ธนวัฒน์ให้คำตอบนะส่วนคุณซีศิวัฒน์ออกมาโพสต์
ส่วนเจ้าของร้านเห็งลอตเตอรี่
ซึ่งเป็นคนขายแล้วก็เป็นคนซื้อลอตเตอรี่มองว่า

แต่มันมีความเป็นไปได้นั่นแหละฮะ

โดยเฉพาะผู้มนวยการสำนักงานพันโทหนุนสันสนาคม
ก็บอกถึงตัวเลขที่มันออกมาแล้ว

ก็ยืนยันว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่จะมีเลขซ้ำกัน
แม้กระทั่งเลขซ้ำกันทั้งหกหลักก็เป็นไปได้หนึ่งในล้านล้านเนี่ยนะครับ
ดังนั้นไม่มีใครทราบว่าหมายเลขที่จะออกรางวัลล่วงหน้า
มันมีอะไรไม่มีใครรู้ก่อนล่วงหน้าไม่มีการล็อกนะครับ
ในส่วนของนี่ผู้มนวยการโรงพยาบาลราชวิถีคุณหมอจินดาโรจนะเมธิน
เอามาพูดถึงเรื่องอะไรเดี๋ยวจะงงผอราชวิถีมาทำไม
เมื่อวานให้สัมภาษณ์ผมเหมือนกันเพราะว่าผอโรงพยาบาลเป็นประธานในการออกสลาก
แล้วมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลมาหมุนด้วยคุณหมุนวงล้อด้วยนะฮะค่ะ
ก็ยืนยันว่าโอ้โหได้มีการตรวจอุปกรณ์ตรวจขั้นตอนในการออกรางวัล
ทุกขั้นตอนยืนยันความโปร่งใสและมาตรฐานในการออกรางวัล
นี่คุณผู้ชมที่ชมการถ่ายทอดสดจะไม่เห็นภาพนี้นะ
เพราะภาพนี้ส่วนใหญ่เป็นการตรวจอุปกรณ์
ก่อนที่จะนำขึ้นสู่บนเวทีจริงคุณเขามีการปั๊มคลั่งด้วย

เห็นไหมปั๊มคลั่งปิดล็อกนำขึ้นบนเวทีนะฮะ
แต่ก่อนหน้านั้น เจ้าหน้าที่มาให้กรรมการได้ตรวจหมดเลย
ชั่งน้ำหนักเอยหรือไม่เอาเนี่ยไอ้เครื่องสแกนโลหะมาสแกน

ไม่มีตัวกลไกตัวล็อกใดทั้งสิ้น

ก็ยืนยันความโปร่งใสแต่ความเป็นไปได้
มันมีนะคุณถ้าสักวันหนึ่งมันออกเลขตรงกันหกตัว
งวดเนี่ยโอ้โหจะฮือฮากว่านี้อีก
ใช่แต่เอาจริงนะดิฉันก็ไปเห็นโพสต์ของคุณหมอเฉลิมชัย
บุญยลีพันธ์รองประธานกรรมธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาเนี่ยนะคะ
ก็โพสต์เขาบอกว่าโอกาสที่จะออกรางวัลที่๑
เลขซ้ำกันห้าหลักตรงเป๊ะในงวดติดกันเนี่ยนะ
โอกาสเป็นไปได้เพียงหนึ่งครั้งใน สี่พัน
ร้อยหกสิบหก ปี เดี๋ยวคุณอริยาจะอยู่ถึงนะ
กว่าปีเดี๋ยวคุณอริยาจะรอให้มันซ้ำกัน
เออนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องมาชี้แจง
ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ